กลับมา on tour ค้นหาเมนูเส้นกันต่อค่ะ
กับเมนูเส้นในยามค่ำคืนร้านต่อไป
เป็นเย็นตะโฟรสเผ็ดแซ่บจี๊ดจากร้านเย็นตะโฟรสเด็ด
ที่ขายบนรถเข็นเล็กแต่วางโต๊ะไว้เต็มพื้นที่
เพื่อรองรับลูกค้าที่มายืนรอคิวอยู่จำนวนมากทุกคืน
แหมดูท่าแล้วจะไม่ธรรมดา
สงสัยต้องให้คุณน็อตบุกไปค้นหาที่มาของเย็นตะโฟรสแซ่บ
เจ้าดังเจ้านี้กันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ

นะครับผมแต่ผมสืบทราบมาว่านะครับแถวนี้นะครับมีร้านเย็นตะโฟ
รสชาติเผ็ดจี๊ดสะใจนะครับ

ครับในย่านนี้ของผมที่สุดแล้วฮะ จริงเหรอ
ขายดีที่สุดเลย เปิดกี่โมง ขายดีที่สุดเลย
เปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งถึงตีสองครึ่งครับ
ไม่เคยคิดสักที ไม่เคย คิดเลย ไม่เคยคิดอ้าว เส้นบะหมี่กี่กิโล

ทุกวันครับไม่มีวันหยุด ที่ร้าน ไม่มีประตูปิดไม่ได้เลย จันทร์ เปิดทุกวันเลย

ขายดีขนาดนี้แน่นอนจะต้องมีคนที่มีชื่อเสียงมาทาน

มีชมพู่ มีบอ ชมพู่อารยามาแล้ว
แล้วก็ พระเอกอะตั้งหลายคน

ปากเลยไม่ต้อง
เจอกับเฮียตีเจ้าของร้านกันไปแล้ว
มาเจอพี่บุ๋มแฟนของเฮียตีกันบ้าง
ที่เป็นทั้งมือลวกและมือปรุงเย็นตะโฟทุกชาม
แต่จะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากชาวเล่าเส้นกันบ้าง

ว่ามีสูตรลับความอร่อยอย่างไรบ้างนะฮะ

ใช้เล้งกระดูกหมูกี่กิโล ยี่สิบโล นอก ยี่สิบค่ะ ใช่
มีอะไรอีกเห็นมีหัวใช้เท้าด้วย หัวไชเท้า นี่ ใช่ค่ะ เท้าค่ะ
ใส่ไปทั้งอันอย่างนี้เหรอใช่ค่ะแล้วมีอะไร
อีก รากผักชี เท่านั้นเอง

นะ ใช่ อันนี้อันนี้ปรุงสำเร็จ

นั่นก็คือซอสแบบดั้งเดิมและซอสแบบปรุงรสชาติไว้แล้วนั้นนะคะ
ก็เพื่อจะนำไปใส่ในเมนูที่ต่างกันนั่นเอง
โดยซอสแบบดั้งเดิมที่มีความเข้มข้นมาก
จะใส่ในเมนูเย็นตะโฟแห้งค่ะ
ส่วนซอสแบบปรุงรสชาติไว้แล้ว
จะมีความเหลวกว่าเอาไว้สำหรับใส่เมนูเย็นตะโฟน้ำ
โดยส่วนผสมของซอสเย็นตะโฟของร้านเฮียตีนั้น
จะใช้ซอสมะเขือเทศเข้มข้นมาปรุงรสด้วยน้ำปลา

นำไปตั้งไฟแล้วเคี่ยวจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี
โดยสาเหตุที่ต้องใช้ซอสมะเขือเทศล้วนเนี่ย
มาทำซอสเย็นตะโฟแทนเต้าหู้ยี้
ก็เพราะว่าซอสมะเขือเทศจะช่วยเรื่องของสีสันและรสชาติค่ะ

ได้ซอสเย็นตะโฟที่เข้มข้นรสชาติกลมกล่อม

ไม่มีกลิ่นฉุนของเต้าหู้ยี้ที่หลายๆคนไม่ค่อยปลื้ม
นี่แหละค่ะเย็นตะโฟสูตรเด็ดสไตล์เฮียตีเขาล่ะ

มันหอม แล้วเอามาทำอะไรเนี่ยเอามาปั่น ค่ะ

ก็มาจากตัวพริกที่เห็นนี่แหละค่ะ
ซึ่งพี่บุ๋มบอกว่าความเผ็ดนี้ได้มาจากพริกจินดา
ที่นำไปปั่นรวมกับน้ำต้มสุกเท่านั้นไม่ได้
เช่นนี้นะคะก็เพราะว่าพี่บุ๋มมีความเข้าใจในพื้นฐานของพริกสายพันธุ์ไทยจึงเลือกได้ว่าพริกชนิดไหนมีความเผ็ด
กลิ่นหอมและทานแล้วถูกใจคนไทย
เลยเป็นที่มาของการนำพริกจินดาป่านมาเป็นส่วนผสมเด็ด
ช่วยชูรสเด็ดให้กับเย็นตะโฟได้อย่างลงตัวนั่นเอง

ขอท้าให้คนชอบทานเผ็ดมาลองด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะรู้
ตาโฟเนี่ย อันนี้ก็เป็นหือกล้วยขาวแล้วก็นี่เป็นหือกล้วย

อันนี้ของพี่เขยส่งมาให้ร้านเดียว

เวลานั้นมันจะเร็วไงคะเวลามีมาสิบถุงห้าถุง
แล้วก็ตึ๊บๆๆทีเดียวแล้วก็ใส่ลงไปในนี้
ภารกิจก่อนเปิดร้านในทุกๆวันนะคะ
ก็จะมีแผนกเตรียมของมาจัดเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างไว้ให้พร้อมก่อน
ที่ต้องเตรียมล่วงหน้าก็เพราะว่าต้องใช้วัตถุดิบในปริมาณมาก
และให้เพียงพอกับจำนวนลูกค้าที่จะมาต่อคิวกันอย่างล้นหลาม
เช่นเนื้อสัตว์และผักนะคะก็ต้องหั่นไว้ให้พร้อม
ลูกชิ้นต่างก็แยกใส่ถ้วยเล็กให้พอเหมาะกับก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม
เพื่อให้ง่ายและรวดเร็วในการหยิบใช้
แถมไม่ต้องห่วงว่าจะได้ปริมาณไม่เท่ากันด้วยล่ะค่ะ

แค่ได้เห็นเครื่องเคราวต่างก็รู้แล้วว่า
เป็นร้านเย็นตะโฟรสเข็นที่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
แต่รสชาติจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า

มีของหวานมาให้คุณผู้ชมได้อร่อยกันในซัมเมอร์นี้

ได้สัมผัสถึงความหอมสดชื่น
จากมะม่วงน้ำดอกไม้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนื้อละเอียดรสชาติหวานหอม
เสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียวมูลกลิ่นใบเตย
กลิ่นอัญชันเนื้อนุ่มละมุน

เรียกว่าจัดเต็มไปด้วยความหอมมันอร่อยกลมกล่อม
หากอยากจะลิ้มลองข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้นี้

ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ